แต่ก่อนอื่นค่ะต้องบอกว่าข่าวล่ามาแรงข่าวแทรกข่าวด่วนก่อนทุกข่าวเลย
ไม่มีข่าวไหนด่วน ปึ้งมาเลยบอกเอาข่าวนี้
นะคะก็คือข่าวของคุณเปิ้ลนาคอนนั่นเองต้องบอกว่า

เพราะคุณเปิ้ลล่าสุดออกมาประกาศผ่านทางไอจี

ไม่ใช่คุณบอกว่าได้ลูกคนที่สี่แล้วคุณ

มีออกัสออก้าออกูธนี่อีกอหนึ่ง

เอาไปเลยหนึ่งคน

เอาไว้ไม่อยู่จนต้องขอบอกให้โลกรู้ว่ากำลังกลายเป็นคุณพ่อลูกสี่
สำหรับพิธีกรอารมณ์ดีเปิ้ลนาคอนที่แจ้งข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาว่าจูนกัสมาภรรยาสุดที่รัก
ได้มอบของขวัญวันเกิดสุดล้ำค่าให้กับเขาเป็นทายาทคนที่สี่ที่อยู่ในคัน
โดยคุณพ่ออารมณ์ดีบรรยายความรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่มีความหมายกับเขามาก
นอกจากจะคว้าอันดับหนึ่งเจสสกีชิงแชมป์ประเทศไทยแล้ว
ยังเป็นวันที่วิเศษที่สุดในชีวิตที่กลายเป็นคุณพ่อของลูกตระกูลอทั้งสี่คน
จบท้ายด้วยคำหวานว่ารักภรรยามากที่สุดในโลก
อะไรคะ นอกจากเจ็ตสกีแรงแล้วเนี่ย
เครื่องพี่เปิ้ลก็แรงไม่แพ้เจ็ตสกีเลยทีเดียวนะคะ
พี่เปิ้ลเขารีบไงรีบกลัวไม่ทันการ
คุณน้องออกูธเนี่ยหกเดือนอยู่เองนะ

ใช่ค่ะทีนี้ก็มีลูกคนที่สี่ตามมาเลย
แต่ว่าคุณแม่จูนเนี่ยเขาโชคดีมาแล้วแหละ

แล้วเห็นว่าที่ท้องเนี่ย
ฝันดีด้วยบอกว่าได้ทองมาสองก้อน
คุณผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตั้งน้องเนี่ยว่าตั้งชื่ออะไรดี
บางคนตั้งชื่ออะไรนะน้องออร์แกนออร์แกนิกออคิดออเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวก็มาลุ้นกันอีกทีแล้วกันว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
จะได้รู้กันด้วยนะคะว่าจะเป็นออะไร
แต่ที่แน่เชื่อว่าน้องคนนี้ต้องนำความสุขมาให้ครอบครัว
ถูกต้องก็เป็นสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะเอาอย่างนั้น